คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกต้องบอกว่าคนรักคุณอ้ำพัชราภาจะไม่ทน

ซึ่งนั่นไม่ใช่คุณอ้ำพัชราภาเล่นด้วยตัวของเขาเองนะคะ

ใช่ให้คุณผู้ชมดูตามการสะกดชื่อของพี่อ้ำก่อนนะคะ

ใช่นะคะแอดมินเพจคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะคะ
ออกมาโพสต์ชี้แจงไว้ว่าประกาศแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ
เป็นของปลอมคาดว่าเป็นแฟนคลับสร้าง
โดยพฤติกรรมเนี่ยชอบไปคอมเมนต์ตามแอคเคาน์อื่นนะคะ
หนักสุดตอนนี้เลยก็คือโยงเรื่องการเมืองเข้ามานะคะ
ซึ่งทำให้หลายคนเข้าใจผิดเยอะมากค่ะ
ทั้งนี้นะคะอยากจะขอให้ผู้ที่กระทำหยุดพฤติกรรมนี้ค่ะ
หากเป็นแฟนคลับควรแก้ไขชื่อเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ
แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายต่อคุณอ้ำนะคะ
ย้ำอีกครั้งค่ะว่าพี่อ้ำเล่นแต่ไอจีนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวขึ้นให้ดูเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะ
สรุปแล้วก็คือว่าเป็นของที่แฟนคลับทำขึ้นมา

จะได้ไม่มีการแบบแชร์หรือว่าคอมเมนต์ไปในทางที่ผิดด้วยนะคะ